นะฮะไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับหลายพื้นที่น้ำยังท่วมขังอยู่นะ
ยังไม่ได้ลดลงทั้งหมดนะครับยังมีพื้นที่ความเดือดร้อน
ว่าฝนจะหยุดตกวันนี้นายมนตรีลงพื้นที่ไปที่นครศรีธรรมราช
นะครับพลเอกประยุทธ์จันโอชานะครับ ไป ช่วยเหลือไปเยียวยาผู้ประสบเหตุอุทกภัย
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็ที่ภาคใต้ด้วยนะครับ
ไปที่ศูนย์ศิลปาชีพบ้านเนินธรรมัง

จังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ

แล้วก็ไปต่อรถอีกทีหนึ่งนะครับ

ให้กำลังใจตะโกนบอกลุงตู่สู้

พบปะประชาชนนะฮะ
การพูดคุยให้กำลังใจกันแล้วเนี่ย

ยังได้ประกอบอาหารเมนูผัดพริกหยวก
เพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยได้ทานกันด้วยนะครับ

คุณเทพไทยเสนพงศ์สสประชาธิปัตย์นะฮะ
แล้วก็ คุณชัยชนะเดชเดโชสสพรรคประชาธิปัตย์เหมือนกัน
นะครับเดี๋ยวดูบรรยากาศหน่อยนะครับ
ตอนที่นายกทำกับข้าวให้กับชาวบ้าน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

แห้งแล้วล่ะคุณเข็มมาสอนนะแต่ถนนมันขาดนะครับสะพานมันขาด
ก็ต้องมารอกผูกอย่างนี้ฮะแล้วก็โยงให้นักเรียนเนี่ยไปอีกฝั่งหนึ่ง
เพื่อไปเรียนหนังสือเข้าออกหมู่บ้าน ตรงนี้มีแม่น้ำอยู่
เข็มมาสอนไม่ไปเรียนเหรอ ดิฉันไม่ไปค่ะ ขอหยุดค่ะ น้องๆเขาเก่งมากนะ น้องๆเก่งจังเลยนะคะ น้องๆเขาบอกไม่เป็นไรไป ไปโรงเรียนก่อนเพราะว่าเจ้าหน้าที่
มาช่วยดูแลอย่างดี อ๋อดิฉันขี้กลัวไงจะแบบ เชือกรอกแน่นหนาเห็นไหมฮะมีเจ้าหน้าที่มาดูแลกันอย่างดีก็ไม่ใช่แต่เด็กหรอกครับผู้ใหญ่ด้วยชาวบงชาวบ้านด้วยเดินทางเข้าออกตอนนี้ก็ต้องใช้อย่างนี้นะครับหมู่บ้านเนี่ยสะพานขาดฮะสะพานเข้าออกหมู่บ้าน
ต้องใช้เชือกยาวสองร้อยกว่าเมตรเนี่ยนะฮะมาทำเป็นลูกลอกนะแล้วก็ให้ชาวบ้านเนี่ยใช้สัญจรกันรถ
ก็วิ่งไม่ได้ ตรงนี้ครับแต่ว่าทางอำเภอทราบแล้วนะครับทางจังหวัดทราบแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทางทหารแล้วก็ทางอำเภอเนี่ยจะไปทำสะพานชั่วคราวให้
ให้ได้ใช้กันไปก่อนจะได้ไม่ต้องผูกรอกกันแบบนี้
นะคะก็ยังต้องเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวใต้อยู่นะคะครับ